แล้วครับคุณผู้ชมไปดูความเดือบร้อนของชาวบ้านที่ศรีราชาชนบุรี
ไม่รู้หน่วยงานไหนหรืออาจจะเป็นเอกชนก็ได้นะ
เขาไปรับดูดสิ่งปฏิกูลมาแล้วไปปล่อยทิ้งในที่รกร้าง
ที่รกร้างก็จริงแต่กลิ่นเนี่ยนะฮะมันไปถึงบ้านชาวบ้านเขาครับ
ช่วยเราหน่อยครับ ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ
มีรถดูดซ่วมนะครับ ได้นำสิ่งปฏิกูลนะครับ
เอามาทิ้งบริเวณที่ดินรกร้างนะครับ ตอนนี้ก็มีรถดูดซ่วมนะครับ
ได้นำสิ่งปฏิกูลมาทิ้งนะครับ ช่วงสี่โมงเนาะ
คุณจะเห็นไหมครับ อ่าไอ้ดำๆเนี่ย ตรงมือผมชี้นะครับ
นี่แหละครับ ส่งกลิ่นรุนแรงมากเลยนะครับ
เรานอนไม่ได้เลยกลางคืนนะครับเนี่ยนะครับ คุณดูนะครับ
ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะใครที่กำลังกินข้าวนะครับ
นี่แหละครับหญ้าตายหมดนะครับเอามาทิ้งตั้งแต่ปีที่แล้วนะนะครับ

นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย
โอ้โหพี่ที่เข้าไปถ่ายนี่เสียสละมากเลยนะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
โอ้โหแล้วนี่นี่คือที่ทิ้งเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่แหละฮะทิ้งแบบนี้มาสี่ห้าเดือนแล้ว
คือจุดนี้มันเป็นที่รกร้างก็จริงแหละ
แต่กลิ่นมันไปไงมันไม่ได้อยู่แค่ที่นี้
กลิ่นมันไปถึงชาวบ้านเขากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยครับ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์เรื่องราวของผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่ง
ระบุว่าช่วยด้วยรถดูดซ่วมนำสิ่งปฏิกูลมาทิ้งไว้ในที่รกร้าง
นี่มันของหน่วยงานไหนหรือเปล่าทำมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
กลิ่นแรงมากนอนกันแทบไม่ได้เลยพิกัดพื้นที่รับผิดชอบ
เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ตะบนหนองขามครับ
อำเภอศรีราชาไปพบกลุ่มชาวบ้านแหละพาผู้สื่อข่าวไปดูหน่อย
ที่เกิดเหตุเป็นยังไงมันเป็นที่รกร้างครับนะครับแล้วก็มีรอยล้อรถบรรทุกเป็นทางยาว
น่าจะถอยหลังเข้าไปในป่านะครับซึ่งตลอดระยะเวลานะครับ
ที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยพบสิ่งปฏิกูลตกเรียราดเป็นทางยาวเหม็นนะครับ
รถดูดซ่วมเนี่ยเขาได้นำสิ่งปฏิกูลมาทิ้งตั้งแต่ปีที่แล้วช่วงเดือนธันวา
ตอนนั้นมันยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่พอมาระยะหนึ่งช่วงเดือนเมษานะครับ
ปัญหาก็คือเรื่องกลิ่นนะครับ มันส่งผลต่อการดำรงชีวิตประจำวันของพวกเราเนาะ
เพราะว่าบางคนเขาเลิกงานมากลางคืนเขาต้องการพักผ่อนเนี่ยเขานอนไม่ได้
กลิ่นมันรบกวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ผมก็อยากให้
หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ หรือว่ารับผิดชอบบอกมาดูแลหน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังเทศบาลได้ข้อมูลบอกว่าเทศบาลไม่มีรถดูดซ่วมให้บริการนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามจะส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วเดี๋ยวจะไปติดต่อเจ้าของที่บอกถ้าคุณกั้นรั้วได้คุณกั้นรั้วเถอะ
งั้นนะใครก็ไม่รู้จะเอาสิ่งปฏิกูลมาทิ้งในที่ของท่าน
งานนี้นะครับคาดกันว่าน่าจะเป็น เอกชนที่รับดูดซ่วมอะ นะ
มักง่ายจริง เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาลงไปดูนะคะ ครับ
ถ้ายังไงแจ้งความคืบหน้ามาด้วยนะคะเพราะเข้าใจเลยเรื่องมลพิษทางกลิ่นนี่มัน
มันแย่จริงมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงนะคะ